ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูคดีลักจี้ชิงปล้นกันหน่อย
เกิดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยานะคะ
ซึ่งตำรวจตามจับกลุ่มตัวเขาเป็นวัยรุ่นนะ
มากันสองคนนะคะไปก่อเหตุลักษัพ
ในพื้นที่พระนครศรีอยุธยาโดยเฉพาะร้านสะดวกซื้อจับกลุ่มตัวไว้ได้
ในสามคนหนึ่งในสองคนขออภัยค่ะหนึ่งในสองคนเนี่ย
เขารับสารภาพทำลงไปจริงแต่ทำไปเพราะอยากประชดครอบครัว
ทะเลาะกับพ่อไม่ได้อยากได้เงินได้ทองอะไรหรอกเนี่ยนะคะ
การทำแผนประกอบคำรับสารภาพนี่เป็นภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
คือนายนบพรอิสรางกูณอายุทยาอายุยี่สิบสองปีค่ะ
ถูกตำรวจภูทรพระนครศรีอยุธยาควบคุมตัวไปทำแผนนะคะ
หลังร่วมกับเยาวชนชาย สิบหก ปี
ก่อเหตุใช้อาวุธมีดจี้ชิงทรัพย์ในร้านสะดวกซื้อ
แถววัดขุนพรมในอำเภอสำเภาล่ม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
หลังจากที่เขาเข้าไปเนี่ยเขาได้เงินสดไปห้าพันบาท
โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องแล้วก็เหล้าอีกสองขวด
ก่อนหน้านี้ สามสิบ มีนาคม
นายนบพลก็เคยก่อเหตุชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อมาแล้ว
แต่ว่าเป็นสาขาริมถนนเรียบทางรถไฟอายุทยา
ตำบลหัวรอครั้งนั้นได้เงินสดไป เจ็ดพันสี่ร้อย บาท

นายนบพลหลังจากการสอบสวนของตำรวจ
เขาบอกแบบนี้บอกว่าครั้งนี้
ครั้งแรกในการลงมือก่อเหตุตอนนั้นลงมือครั้งเดียว
แต่ต่อมาชักชวนรุ่นน้องให้มาขี่รถจักรยานยนต์ให้
เพื่อที่จะร่วมก่อเหตุซึ่งกล้องวงจรปิดบันทึกภาพ
ช่วงที่ก่อเหตุล่าสุดนี่เป็นภาพของเหตุการณ์ล่าสุดนะคะ
ชัดเจน ตำรวจเปิดเผยว่าชุดสืบสวน
ตามจับตัวนายนพดลได้ที่แฟลต์การเคหะแห่งชาติ
อำเภอนครหลวงได้ของกลางด้วยนะคะ
รถจักรยานยนต์มีดปาดตานกระเป๋าสะพายสีดำ
ซึ่งบรรจุเงินหนึ่งพันบาทและสวมและเสื้อผ้าที่ใช้ในการก่อเหตุ
ขณะที่นายนบพลเขาอ้างแบบนี้อ้างว่ามีปัญหาทะเลาะกับพ่อ
ถูกพ่อด่าทอแถมไล่ให้ไปตายด้วย
ก็เลยลงมือก่อเหตุเพราะอยากจะประชดครอบครัว
จากการตรวจสอบประวัติเนี่ยพบว่านายนบพลมีการก่อเหตุ
คดีร่วมกันชิงทรัพย์สองคดีนะคะเมื่อปี
ท้องที่สถานีตำรวจภูทรพระนครศรีอยุธยา
ส่วนเยาวชนที่ร่วมก่อเหตุเคยถูกจับมาแล้วในข้อหาชิงทรัพย
เวลากลางคืนร่วมกับนายนบพลนี่แหละ
แต่ตอนนั้นอายุสิบห้าปีก็เลยถูกส่งถูกส่งคือศาลเนี่ย
ส่งไปอยู่ศูนย์อบรมจังหวัดลบบุรีแต่ก็หลบหนีออกมาค่ะ
ส่งกลับบ้านอีกเจ็ดวันกระทั่งมาร่วมกับนายนบพล
ก่อเหตุซ้ำเพิ่มเติมอีกค่ะ